ดูความคืบหน้าคดีที่เสียรับเหมา
ถูกยิงเสียชีวิตขณะขับรถผ่านด่านตรวจ
ที่อำเภอแม่สวยจังหวัดเชียงราย
ผู้เสียชีวิตคือนายสอนชัยสถิตวักดำรง
นะครับญาติญาติก็ยังคาใจอยู่
เกี่ยวกับเรื่องของการดำเนินคดีกับผู้ต้องหา

วันนี้ก็เดินทางไปร้องขอความเป็นธรรมกันนะครับ
แล้วก็ได้พบกับผู้ราชการจังหวัดเชียงราย

ว่ามีคนที่เห็นว่ามีคนยิงปืนอีกสองคนนะ
ไม่ได้มีแค่คนเดียวที่ถูกดำเนินคดีไปแล้ว
โดยนายสุธินันพ่วงพินโยทนายความของนายวุฒิชัยอินใจ
ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านป่าเหียง
หมู่สิบสี่ตำบลท่าก้ออำเภอแม่สวยจังหวัดเชียงราย
ซึ่งตกเป็นผู้ต้องหาในคดียิงนายสอนชัย
สถิตรักดำรงขณะขับรถผ่านด่านตรวจชุมชนบ้านแม่ต่ำ
วันนี้นะครับไปติดต่อกับศาลจังหวัดเชียงราย

หลังจากถูกตำรวจจับกลุ่มตัวแล้วก็ส่งฝากขังไปแล้ว
แต่ไม่ได้รับการประกันตัวเพราะว่าพนักงานสอบสวนคัดค้างการประกันตัว
โดยทนายความให้ข้อมูลบอกว่า
มีพยานเห็นว่ามีคนอีกสองคนที่อยู่ที่ด่านตรวจ
ที่ยิงปืนเหมือนกันในคืนเกิดเหตุ
เพราะฉะนั้นตำรวจต้องรอตรวจสอบหัวกระสุน
ฝังอยู่ในกระโหลกศีรษะของผู้ตาย

เพราะอาจจะไม่ใช่กระสุนปืนจากกระบอกของผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน
ที่ชื่อว่านายวุฒิชัยอินใจก็ได้
ใช้ปืนยิงรถของผู้ตาย
กับ ไอ้หัวกระสุนที่ฝังอยู่ในกระโหลกกับฝังอยู่ตรง
พนักบอกว่า
ของผู้ต้องหาในคดีของเราเนี่ยครับที่ใช้เป็นลูกเก้ามมหรือเปล่าเท่านั้นเองครับ
เพราะว่าในวันนั้นมันจะมีมีของทั้งอาสาทั้งกับของทหาร
อยู่ด้วยกัน อืมซึ่งก็มีคนสนิทของนายวุฒิชัย
เขาบอกว่าขอไม่เปิดเผยชื่อนะคะก็ออกมาร้องขอความเป็นธรรมเหมือนกันนะ
บอกว่านายวุฒิชัยผู้ต้องหาเนี่ยยิงปืนขึ้นฟ้าจริงแต่ไม่ได้ยิงคนตาย
เพราะมีอีกสองคนที่ยิงปืนในวันนั้นทำไมไม่จับ อืม
ทางผู้ช่วยนี้ บอกกับเราว่าไงบ้างครับเราถึงมาร้องเรียนเลย
บอกว่าเขาไม่ได้เป็นคนยิงคนตายค่ะ แต่เขารับเขารับเขารับสารภาพว่ายิงจริง
แต่ว่ายิงขึ้นฟ้ายิงปืนขึ้นฟ้าค่ะเขาเล่าให้ฟังว่ามีคนยิงสามคนค่ะ
มีคนยิงสามคนแต่ว่าทำไมจับคนเดียว หนึ่งในนั้นมีเจ้าหน้าที่ด้วยไหมครับ อันนี้ไม่ทราบเหมือนกันค่ะ
ก็น่าจะมีข้อมูลอยู่ที่อยู่ที่ฝ่ายปกครองหรือว่าคนที่ออกคำสั่งให้
ให้เข้าไปปฏิบัติหน้าที่อะค่ะเพราะทราบมาว่าแต่ละวันเนี่ยก็จะผลัดเปลี่ยนกันไป
หมู่บ้านละสองคนพร้อมกับเจ้าหน้าที่ของรัฐก็คือ ระยะนี้มันจะต้องมีทหารนะคะ
เข้าเข้าไปดูแลความเรียบร้อยด้วยอะค่ะแล้วก็ทราบมาว่าอ่าด่านตรวจตรงนั้นนี่มันไม่ใช่ด่านลอย
คือจริงจริงแล้วน่าจะเป็นด่านของด่านตรวจของทหารนะคะ แล้วก็ส่วนอาสาฝ่ายปกครองนี่ก็คือว่าเข้าไปช่วยอะค่ะ
คือตอนนี้เนี่ยสิ่งที่ได้รับผลกระทบต่อตัวผู้ต้องหาเองก็คือ
อิสรภาพทั้งทางด้านจิตใจแล้วก็ร่างกาย รวมรวมกระทั่งถึงญาติด้วย คือหมายถึงความเสี่ยงภัย เราไม่รู้ว่าอารมณ์ของอ่า
ญาติของคนตายเนี่ยเขาอารมณ์ไหน คือไม่กล้าอยู่บ้าน กลัวว่าจะถูกฆาตกรรมค่ะ เพราะความเข้าใจผิด ค่ะ ก็เลยอยากจะร้องออกสื่อว่าขอรับความเป็นธรรม
อันนี้ก็เป็นในมุมของผู้ต้องหานะคะ ทีนี้ทางด้านของผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายค่ะนายณรงค์ศักดิ์โอสถธนากรก็ยกมือขอโทษญาติของผู้เสียชีวิตนะคะครับ
ญาติของนายสอนชัยสถิตรักดำรงเพราะว่าญาติก็เดินทางไปร้องขอความเป็นธรรม
นางนาสอจยออายุ เจ็ดสิบเก้า ปีคนนี้เป็นแม่ของผู้เสียชีวิตนะคะ และนายวิชัยแซ่หยางเป็นตัวแทนของชาวบ้าน เขาไปยื่นหนังสือขอให้ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายเนี่ยดูแลคดีนี้ให้หน่อย
เพราะว่ามีข้อสงสัยในกระบวนการยุติธรรมว่ามีใครยิงอีกหรือเปล่าที่นอกจากตัวผู้ต้องหาที่เป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน
ทางผู้ว่าก็กล่าวขอโทษนะคะ ก็ในฐานะที่ผู้ต้องหาเองเป็นผู้ใต้บังคับบัญชา ก็ขอให้ชาวบ้านเชื่อในกระบวนการการทำงานของตำรวจในการสอบสวนในการดำเนินคดี ยืนยันว่าทุกอย่างเป็นไปตามอำนาจหน้าที่แล้วก็จะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายค่ะ
เหตุการณ์ซึ่งยังได้รายชื่อมาไม่ครบอยู่ในระหว่างขอไปยัง
ฝ่ายปกครองรวมทั้งรอผลสรุปทางหลักฐานเรื่องอาวุธปืนกระสุนปืนเพื่อนำมาประกอบกับสำนวนคดีครับ